ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะคุณยายท่านหนึ่งนะคะแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามีคนร้ายเนี่ย
มาทุบเบ้าปูนซึ่งบรรจุศพของหลานชายอายุเก้าขวบ
และหลังจากนั้นเอากระโหลกบริเวณหน้าผากเอาไป
คาดว่าคนร้ายจะเอาไปทำปั้นเน่งซึ่งเป็นเครื่องลางของขังนะคะ
แล้วคุณยายบอกตำรวจเลยว่าจับคนร้ายให้หน่อยอยากจะให้คนร้ายกลับมาทำพิธี
เพราะตามความเชื่อแล้วถ้าสมมุติเอากระโหลกหรือว่าชิ้นส่วน
ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายไปจะทำให้น้องก้าวซึ่งเป็นหลานเนี่ย
วิญญาณเขาจะไม่ไปเกิดไม่ไปสู่สุขติ
จากกรณีที่นางอุไรรัฐสุวรรณหงษ์อายุ สี่สิบห้า ปีไปแจ้งความค่ะ
บอกว่าศพเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญหรือว่าน้องก้าว
อายุหกปีซึ่งเป็นหลานชาย
เสียชีวิตจากการจมน้ำเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่จะนำศพไปบรรจุไว้ในเบ้าปูนข้างเมนวัดส่งเสริมธรรม
ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานี
เพื่อให้ครบหนึ่งปีก่อนตามประเพณีอีสาน
และนอกจากนี้ก็รอแม่ซึ่งอยู่ในเรือนจำพ้นโทษออกมาสิงหานี้

แต่มาถูกคนร้ายค่ะทุบเบ้าปูน
เจาะเอากระโหลกศีรษะไปนะคะ
ซึ่งเป็นแก๊งคุณสัยมนต์ดำเอาไปทำปั้นเน่งคุณยายคิดแบบนี้
ล่าสุด นางสมหมายปัญญาทิพย์อายุหกสิบสองปีนะคะ
ยายทวดของน้องก้าวอีกทีเป็นผู้ดูแลน้อง
ก่อนที่จะเกิดเหตุจมน้ำเสียชีวิต
จุดทูปไหว้หน้ารูปศพของน้องก้าวเลยนะคะ
อธิษฐานขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
อกจากนี้เล่าด้วยบอกเมื่อคืนไปปรึกษาญาติ
เกี่ยวกับการชนะสูตรศพของน้องก้าว

ด้วยการอนุญาตให้ตำรวจทุบเบ้าบรรจุศพน้องก้าวไปเลย
เนื่องจากมีแต่ญาติเท่านั้นที่เห็นว่าศพน้อง
ถูกเจาะกระโหลกหน้าผากแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นก็โบกปูนปิดเบ้าเอาไว้เดี๋ยวจะให้ตำรวจทุบอีกที
เพื่อหาหลักฐานจับคนร้ายให้ได้ฟังเสียงยายทวดน้องก้าวค่ะ ปรึกษากันก็สิให้เจ้าหน้าที่คือตำรวจเพิ่นไปเบิ่งไปเปิดเบ้าออกเบิ่งก็สิออกมาให้เฮ็ดไป
ทวดบอกแบบนี้ด้วยนะคะถ้าตำรวจจับคนร้ายและได้กระโหลกหน้าผากคืนรออีกสองเดือนค่ะ

แต่ถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ก็ต้องรอ
เพราะเกรงว่าน้องก้าวจะถูก
และจะไปหาผู้ที่มีความรู้เรื่องคุณสัย
แก้การสะกดวิญญาณให้น้องก้าว
น้องสาวต่างบีดาของน้องก้าวเนี่ย

ว่าพี่ก้าวอยู่ที่สระน้ำ

พาขี่รถจักรยานยนต์ขับผ่านบริเวณสระน้ำท้ายหมู่บ้าน

พี่ก้าวกลับบ้านมานั่งทำไมอยู่แถวนี้

คือเรียกพี่ชายของตัวเองแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ

ด้านคดีค่ะพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจ

ขณะนี้ให้ทางชุดสอบสวนเร่งหาเบาะแสตัวคนร้าย
ซึ่งคงต้องใช้เวลาเนื่องจากจุดเกิดเหตุห่างไกลผู้คน
และต้องรอหลักฐานจากทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
วันพรุ่งนี้นะคะตำรวจบอกว่า
จะมีการเรียกตำรวจในตำรวจที่ทำงานในคดีนี้ทุกชุด

เพื่อดูแนวทางในการติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ